ที่บอกที่เพิ่นว่าอันเป็นโชคลาภอันเป็นต้นจำจุดีห้าสิบปีนี่บอก
หยังมื้อนี่ ขอโชคขอลาภมีปลา มาขอโชคขอลาภ

พอใจจังใดก็เอามาพุ่นละเป็นสองตัวสามตัวให้เพิ่นอีหลีโดดในงวดนี้
แต่บนน้ำพุพระไล่ให้เพิ่นบัดที่นี่
ใครเป็นคนคลุกข้าว ทีเดียวได้ครับทีเดียว โรยๆเด้อโรยๆเด้อจ้า

โอเคว่าไงนะ นี่ดีนี่ดีเลขสามนะนี่ดี ว้ายมันอยู่คือกันกันเลข

เห็นเลขสามอีหลี แม่นบ่